กรณีที่เด็กชายวัยสองขวบสามเดือนเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายสภาพเปลือยเปล่านะครับ
แล้วก็มีรอยบาดแผลเต็มเลย
มีรอยฟกช้ำเต็มเลยอันทะบวมด้วย

หรือว่าจะเป็นคู่อริที่ไม่พอใจตัวพ่อ
แล้วก็เลยมาแก้แค้นด้วยการทำร้ายเด็กวัยสองขวบสามเดือน โอ้ยพ่อผูกเรื่องไปนู่นบอกเจอลูกอยู่ในป่าในสภาพเนี่ยเนื้อตัวเนี่ยมีรอยแผลเต็มไป
แต่สุดท้ายตำรวจซักไปซักมา
ผู้เป็นพ่อยอมรับสาภาพว่าทำร้ายลูกชายตัวเอง
ใช่นี่คือตำรวจเค้นหนักมากนะคะคุณผู้ชม
ประมาณสักทุ่มครึ่งเมื่อคืนหวานนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอองคารักษ

ตำรวจควบคุมตัวผู้เป็นพ่อวัย ยี่สิบห้า ปี

ลงมือทำร้ายร่างกายลูกชายของตัวเขาเอง

วันที่เจ้าหน้าที่ไปพบว่าถูกทำร้ายนะ

ใบหน้าลำตัวอันทะบวมเลยนะฮะ

อมรับสาภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง

พ่อก็เลยใช้มือบีบอันทะลูกชาย

แล้วก็นำลูกชายไปทิ้งไว้ในพงหญ้า

ก่อนจะผูกเรื่องว่ามีคนมาอุ้มลูกชายของเขา

ฟังเสียงผู้เป็นพ่อหน่อยไหมฮะ

แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ยังไงบ้างครับ
แล้วเราเราเอากรีดเอาอะไรกรีดไข่ลูกไหมหรือแค่หยิกหรือยังไง มันก็ใช้แค่มือกลับไปเดี๋ยวผมคิดว่า
เป็นแผลไปขนาดนั้นไงครับ อืมตอนนี้รู้ไหมว่าลูกเจ็บทรมานมาก รู้ครับ สงสารไหมคะ แล้วทำไมตอนแรกไม่รับสารภาพล่ะคะ เพราะอะไร มันหลายอย่างครับพี่
บอกด้วยนะคะว่าเกิดอาการเครียดแล้วก็หงุดหงิด
เสพยาบ้าเข้าไปก็เลยลงมือทำร้ายลูกชาย
และอย่างหนึ่งคือประชดอดีตภรรยา
เพราะอยากให้อดีตภรรยากลับมาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเคยทำร้ายลูกชายมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ไม่รุนแรงขนาดนี้และฝากขอโทษต่อสังคมด้วยนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีก่อนจะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายบุคคลในครอบครัวได้รับบาดเจ็บก่อนจะส่งตัวไปดำเนินคดีนะครับ